คุณผู้ชมได้เวลาในการติดตามคดีใหญ่กันอีกแล้วนะฮะ
ดีที่พันธ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนพลหรือว่าภูมิกับโจ้
ถูกสารจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับพร้อมกับพวกรวมเจ็ดคน
ในข้อหานักฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานและกระทำทารุณโหดร้ายนะครับ
ตอนนี้มีการจับกลุ่มตัวตำรวจได้แล้วสี่นาย
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ติดตามความคืบหน้าอยู่ที่นั่นนะฮะ
สอบถามคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ที่นครสวรรค์

ทั้งสองท่านครับเจรตำรวจแห่งชาติประนามตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
บอกนะคะว่าเป็นโจรในเครื่องแบบเพราะว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดร้ายทารุณมาก
ขณะที่สี่ตำรวจที่ถูกออกหมายจับและควบคุมตัวได้นั้นวันนี้ทางตำรวจนำตัวมาสอบปากคำ
ภูทรจังหวัดนครสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
พลตำรวจพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศรองผู้ประชาการตำรวจภูธรภาคหก
นำตัวสี่นายตำรวจที่ถูกสารจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ออกจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์มาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์แล้วล่ะครับ
ภายหลังจากที่ทั้งหมดเข้ามอบตัวกับตำรวจและสอบปากคำอย่างหนักตั้งแต่เมื่อคืน
ซึ่งทั้งสี่คนนั้นถูกใส่กุญแจมือใส่หมวกและใส่หมวกโม่งปิดบังใบหน้าอย่างมิดชิดโดยมีตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนา
ซึ่งทีมข่าวนั้นพยายามที่จะสอบถามกับตัวของทั้งสี่คนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแต่เจ้าตัวนั้นไม่ยอมตอบคำถามใด
เราไปดูภาพบรรยากาศช่วงนั้นกันครับ

โดยทั้งสี่คนนั้นถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำในฐานะผู้ต้องหาเป็นครั้งแรกที่สปกตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
โดยมีคณะพนักงานสอบสวนที่ตั้งขึ้นมาทำคดีนี้โดยเฉพาะเข้าสอบปากคำอย่างตึงเครียด
โดยมีตำรวจคอยคุ้มกันอย่างแน่นหนา
ซึ่งตำรวจนั้นไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปในห้องสอบปากคำ
ทำได้เพียงถ่ายภาพอยู่ด้านข้างห้องประชุมเท่านั้น
โดยตำรวจที่ร่วมกันฆ่าและถูกสารจังหวัดนครสวรรค์ออกหมายจับทั้งหมดเจ็ดคนคือ
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลผู้อำกับสพเมืองนครสวรรค์

ร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนา

และสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
โดยทั้งหมดนั้นถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
หรือการกระทำทารุณโหดร้าย
ข้อหาเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และข้อหาร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่จับกลุ่มตัวได้นั้น

ร้อยตำรวจเอกทรงยศดาบตำรวจสุภากร

แต่ยังคงหลบหนีอีกสามคนคือพันธุ์ตำรวจเอกทิติสัน
ร้อยตำรวจโทธรณินและดาบตำรวจตรีวิสุทธิ์
ซึ่งทางตำรวจนั้นไม่สามารถติดต่อได้ตั้งแต่เมื่อคืน
และอยู่ระหว่างการจัดชุดไล่ล่าเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวอยู่
สำหรับตำรวจสี่คนที่จับกลุ่มตัวได้นั้น
ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาถูกสอบปากคำอย่างหนัก
และจากการสอบปากคำแล้วแต่ละคนไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แต่มีบางคนยืนยันนะครับว่าไม่มีการเรียกรับเงินจำนวนสองล้านบาท
และอีกส่วนหนึ่งนั้นก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใด
ช่วงสายของวันนี้พลตำรวจเอกวิศนุประสาททองโอสถเตรตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาดูสภาพภายในห้องของชุดปรับปรามยาเสพติดที่สถานีตำรวจ

ทีมข่าวพบนะครับว่ามีการลื้อสายแลนด์ของกล้องวงจรปิดบริเวณมุมห้อง
ที่สามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ดังกล่าวได้ทิ้งไปแล้ว
แต่บริเวณที่ทำการใช้ถุงดำคลุมตัวของผู้ตายนั้น
ยังมีการคงสภาพเดิมไว้อยู่
ทั้งมีการติดป้ายและตรงประตูของเสื้อตำรวจนั้น
ก็ยังมีการแขวนบริเวณข้างฝานะครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นยังอยู่ในสภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนไปมากนัก
ก่อนที่ทางเจรตำรวจแห่งชาติจะประทุมกับตำรวจในพื้นที่ทั้งหมด

หลังจากการสอบปากคำทั้งหมดในวันนี้นั้น
จะมีการเซ็นคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ออกจากราชการไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
วันนี้จะส่งเรื่องให้ผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
คำสั่งให้ตำรวจอีกหกคนที่เกี่ยวข้องนั้นออกจากราชการไว้ก่อน
ซึ่งพฤติการของภูมิกับโจ้ที่ได้ทำลงไปนั้น
ถือเป็นพฤติกรรมที่ขออภัยครับถือเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
ทารุณและยอมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น

หากดูข่าวแล้ว ให้เดินทางเข้ามอบตัวซะ
เพราะตัวเองนั้นเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
แต่ดันไปก่อเหตุแบบนี้ซะเอง
ยืนยันว่าหากไม่มามอบตัวนั้น
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะลากตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ฟังเสียงของเจรตำรวจแห่งชาติครับ
มาให้ข้อมูลได้เลยนะครับก็
ดำเนินคดีเพิ่มเติมแต่เบื้องต้นตอนนี้สารออกหมายจับ
ทิ้งอย่างเดียว นอกเหนือจากเจรตำรวจแห่งชาติแล้ววันนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติยังมาติดตามคดีที่ตำรวจภูทร
จังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งรองพบตรนั้นจะดูแลในคดี
ในการสืบสวนสอบสวนในส่วนที่เกี่ยวข้องคดีอาญา
และมีการติดตามจับกลุ่มตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดด้วย
สำหรับบ่อแสของผู้กำกับโจ้นั้นก่อนหน้านี้มีหลายกระแสออกมาบอกนะครับ
เจ้าตัวหลบหนีจากออกจากประเทศแล้วผ่านทางช่องทางธรรมชาติ
อยู่ที่ลาวหรือพื้นที่แม่สอดโดยเข้าไปยังเมวดีประเทศเมียนมา
แต่ข้อเท็จจริงนั้นได้รับการยืนยันนะคะว่าเจ้าตัวยังคงหลบหนีอยู่ภายในประเทศ
และจากการตรวจสอบเชิงลึกนั้นยังพบว่ามีการใช้โทรศัพท์เป็นบางช่วง
ยังไม่มีการออกนอกประเทศแต่อย่างใดครับ คุณผู้ชมครับ
ทางตำรวจชุดสืบสวนนั้นมีการเข้าไปตรวจคนบ้านของภูมิกับโจ้
ที่ย่านบ้านพักที่รามอินทานะครับซึ่งตำรวจนั้นสามารถตรวจยึดรถยนต์หรูหลายสิบคัน
มูลค่ากว่าร้อยล้านบาทด้วยซึ่งทั้งหมดนั้นจะไปตรวจสอบเส้นทาง
ทางการเงินของภูมิกับโจ้อีกครั้งทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากกองบัญชากองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับ
นะครับขอบคุณคุณภูริพัฒน์ด้วยนะฮะถือว่าเป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยนะครับ
แล้วก็อย่างที่คุณภูริพัฒน์บอกนะฮะว่าทางตำรวจอีกชุดหนึ่งนะฮะ
ก็ได้ไปตรวจสอบบ้านพักของภูมิกับโจ้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่รามอินทรานี้นะฮะ
คือทีมข่าวอยู่ได้เฉพาะหน้าหมู่บ้านไม่สามารถตามทางตำรวจชุดสืบ
ชุดตรวจตรงนี้เข้าไปได้เพราะว่า หมู่บ้านเนี่ยนะเขาก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันนะ
ค่ะ คือตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคหกครับ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านของภูมิกับโจ้ในหมู่บ้านปัญญารามินทรา พีหนึ่ง
ถนนปัญญาอินทราเขตคลองสามวาก็พบว่าพื้นที่ด้านในเนี่ยมือนี้
มีเนื้อที่ของบ้านประมาณถึงห้าไร่เป็นบ้านสองหลัง
มีรถหรูที่ตรวจพบเนี่ยจำนวนถึง สิบสาม คัน มูลค่ารวมกัน
สำหรับรถหรูเหล่านั้นนับร้อยล้านบาทเลยคุณเขาบอกว่าจอดเรียงรายกัน
อย่างกับโชว์รูมเลยนะครับรถดังกล่าวเนี่ยเป็นชื่อของพันธ์ตำรวจเอก
ทิติสันอุทธนผลก็คือภูมิกับโจ้นั่นแหละ
หลังจากนี้นะครับจะได้มีการนำเอกสารทั้งหมดมาตรวจสอบ
หาที่มาที่ไปของรถหรูทั้งสิบสามคัน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้เข้าค้นภายในบ้าน
ก็ไปพบแม่บ้านชาวเมียนมาสองคนสอบถามแม่บ้าน
แม่บ้านก็ให้ข้อมูลได้แค่ว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
จะเดินทางมาจากนครสวรรค์และเข้ามาที่บ้านในกรุงเทพมหานคร
คือบ้านหลังนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้น
โดยบางครั้งก็จะมากับแฟนสาวแต่ส่วนใหญ่นะครับ
ก็จะเดินทางมาพักผ่อนที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง
อย่างไรก็ตามฮะจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะปูพรมเข้าค้นอีกหลายจุด
ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาทั้งหมดนะ ว่าจะไปจุดไหนบ้างนะครับ ค่ะ
แล้วก็ต้องไปดูนะฮะว่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
ตอนนี้นะฮะยืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
นิ่งนอนใจในการติดตามตัวของภูมิกับโจ้
ถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้วนะฮะ
ในข้อหานักเลยนะครับก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมาน
กระทำทารุณโหดร้ายทีนี้ทางสืบภาคหกเนี่ย
เขาบอกว่าจะจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้ส่วนประเด็นภูมิกับโจ้เนี่ย
เริ่มทำการจับรถหรูแล้วก็นำรถไปประมูลกับกรมศุลกากร
ทำมาตั้งแต่ตอนภูมิกับโจ้ ยศร้อยตำรวจโทจนถึงปัจจุบันยศพันตำรวจเอก
จากการตรวจค้นเรื่องนี้นะครับก็ต้องมีการตรวจค้นอย่างละเอียดต่อไป
แล้วก็การตรวจบ้านครั้งนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอื่น
ก็พบแต่รถแล้วก็ทรัพย์สินเหล่านี้แหละครับ แล้วก็ทรัพย์สินอื่นนั้นก็ยังอยู่ครบนะฮะ
นี่ก็เป็นประเด็นที่อัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ